บนท้องถนนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะแต่อันนี้ชาวบ้านตกอกตกใจ
เพราะว่าเป็นการไล่ยิงกันมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมาจากลูกพี่ขับรถไล่ยิงลูกน้องแล้วลูกน้องก็หนีตายนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยไปจนมุมตำรวจนะคะที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านวังน้อยพระนครศรีอยุธยา
นี่แหละค่ะรถสองคันนี้ไล่ตามกันมานะคะเกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะ
ตำบลพยอมอำเภอวังน้อยชาวบ้านตกอกตกใจคุณผู้ชมค่ะ
ตรงจุดเกิดเหตุหน้าป้อมยามของหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
พบรถฟอร์จูเนอร์สีขาวข้างในมีผู้หญิงนั่งอยู่มีเด็กอยู่ด้วยคนหนึ่ง
ในรถมีปืนสองกระบอกตำรวจก็ควบคุมตัวนะคะ
เข้าไปในหมู่บ้านไปเจอกระบะสีเทาป้ายแดงคันหนึ่ง
คันนี้เนี่ยนะคะมีรอยถูกกระสุนปืนยิงที่ยางล้อจนแตกอะค่ะ
กระจกด้านซ้ายแตกมีรอยถูกยิงที่ประตูด้านขวาอีกสองรู
ตัวรถไม่มีร่องรอยถูกชนนี่คือสภาพนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยอายุประมาณสี่สิบปี
ซึ่งมีคนยืนยันบอกคนนี้แหละขับรถฟอร์จูเนอร์สีขาว
แล้วไล่ยิงคนที่อยู่ในรถกระบะอีซูซูค่ะตำรวจค้นตัวนะคะ
ก็ไปเจอปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรกระบอกหนึ่งก็นำตัวไปสอบสวนนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหดีนะที่ตำรวจมาทันเวลานะคะ
ไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นเพราะว่าเหตุการณ์มันมันน่าระทึกมาก

หางตาก็เห็นเป็นสีรถมีประมาณนี้แหละ

พอไปถึงนู่นผมก็ได้ยินเสียงเหยียบคันเร่ง

ยาวไปเลยแล้วก็ไป โอ้
ว่าโอ้โหมีมีคนมาไล่ยิงกันอยู่รอบทะเลสาบ
แค่นั้นแหละครับแล้วก็ผมก็ได้ไปแจ้ง

ก็ตำรวจเนี่ยนะคะนำตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็มีผู้ต้องสงสัย
รวมทั้งหมดสามคนไปสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมที่โรงพักนะคะ
แล้วก็มีรายงานแจ้งบอกว่าที่มีการไล่ยิงกันมาแบบนี้
ส่วนคนที่ถูกไล่มาเนี่ยเป็นลูกน้องคอยเก็บดอกเบี้ยเงินกู้ส่งให้
ก็คาดว่าน่าจะมีความขัดแย้งกันเรื่องนี้ค่ะ
คือหรือเรื่องอะไรก็ไม่ทราบเดี๋ยวตำรวจคงต้องสืบสวนต่อ
แต่อันนี้น่าจะเป็นประเด็นนะคะก็เลยทำให้มีการไล่ยิงกัน
ตอนนี้กำลังขยายผลเพิ่มเติมค่ะ